ข่าวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ค่ะ

ในข่าววันนี้ที่พวกเราจะนำเสนอ

สามีที่ป่วยติดเตียง

ว่าทำไมภรรยาถึงเสียชีวิต

ข้างสามีที่ป่วยติดเตียง

ถูกต้อง แล้วนอนอยู่ด้วยกัน

สามีที่ป่วยติดเตียงจะร้องเรียก

ศพคนตายผมให้ท่านคิด

หลังหนึ่งนะครับในซอยบ่อทองสอง

จังหวัดนครสวรรค์บนแคร่ไม้ในบ้าน

เอี่ยมประเสริฐท่านอายุหกสิบปีแล้ว
เสียชีวิตในสภาพขึ้นอืด
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งครับ

นายน้อยสุริยาอายุเจ็ดสิบสี่ปี

เพราะไม่สามารถจะลุกไปไหนได้

บอกว่าเมียเนี่ยนอนตายอยู่บนเตียงนี้
ข้างกันมาสามวันแล้ว

กู้ภัยช่วยนำตาน้อยออกจากบ้าน
ส่งโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าอ่อนแรง
เต็มเต็มที่แล้วนะครับ

เป็นกระต๊อบเล็กหลังคามุงสังกษี

นางสาวพัทยามุมมองอายุสี่สิบปี

มาเจอยังไงรู้ไหมคือ

วันที่สามพฤศจิกายนเนี่ย เธอจะเข้ามาขอตัดต้นกล้วยที่บ้านยายแดง อืม
พอมาถึงก็ตะโกนชาวบ้านนะ ยายแดงยายแดงขอตัดต้นกล้วยหน่อยนะ ค่ะ
ยายแดงไม่ตอบสิครับเพราะตอนนั้นยายแดงตายไปแล้ว อืม
สักพักได้ยินเสียงตาน้อยแผ่วแผ่วแผ่วช่วยด้วยช่วยด้วยยายแดงตายแล้ว
โอ้ย ตอนแรกไม่เชื่อครับพอไม่เชื่อปั๊บจมูกทำงาน
กลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งเข้ามาเตะจมูกเข้าไปดูเจอยายแดงนอนเป็นศพอยู่ข้างๆตาน้อย
คือพี่พัทยาบอกว่าตอนนั้นแทบช็อกเหมือนกันนะ
วันต่อมาก็มีเสียงหมาหอนที่หน้าบ้านตาน้อยทั้งคืนเลยครับ
ได้ยินเสียงยายแดงร้องไห้ด้วยคาดว่าจะมาสั่งเสียอะไรบางอย่าง
เช้าวันรุ่งขึ้นอยู่ไม่ได้แล้วต้องใส่บาทอุทิศส่วนกุศลให้ยายแดงแล้วล่ะครับ
พูดตรงนะคะก็คือหมาหอนทั้งคืนน้าได้ยินเสียงได้ยินเสียงเสียงของยายเอง
จุดของเขาตรงนี้เลยเสียงผู้หญิงเลยค่ะเสียงของคุณยายเลย
ขณะเดียวกันนะครับพี่มาลัยถนอมแนวอายุสี่สิบห้าปี
ออกจากบ้านทุกวันแหละแต่สองสามวันที่ผ่านมาเอ๊ะทำไมไม่
เห็นนะฮะก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน จำได้ว่าเจอยายแดงครั้ง
ดูเหนื่อยหน้าซีดเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างกับเธอ
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรไม่คิดว่ายายแดงจะมาเสียชีวิตในสภาพแบบนี้
เบื้องต้นนะครับวันนี้เดี๋ยวลูกบุญธรรมเนี่ยจะมารับศพนะฮะ
ยายแดงที่โรงพยาบาลตาคลีนะครับเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดต่อไป
อย่างที่ผมบอกไง ผมเชื่อเลยกันว่าน่าจะเป็นข่าวที่รันทดที่สุดที่เราจะได้อ่านวันนี้ เศร้านะ ครับ